ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อวยพรแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจกับข่าวของหนูและน้องกวางครับ
ก็เป็นอาต่อยก็เหมือนเป็นพ่อคนที่สองอะเนาะทุกๆอย่างในการวิธีการดำเนินชีวิต หรือว่าวิธีการใช้ชีวิต แกก็
คอยบอกคอยตักเตือนแล้วก็ พ่อหนูก็ตายไปแล้วนะครับก็ก็เหมือนมีอาต่อยนี่แหละแล้วก็อาแตงนะครับเป็นพ่อเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่
อะผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับอาต่อยแบบ พูดจบภายในสิบนาที
คุณพ่ออ่าคุณแม่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของน้องกวางคิดเห็นเป็นยังไงครับ
ก็คุยกันปุ๊บปุ๊บทุกอย่างเสร็จประมาณภายในสิบห้านาที
แล้วก็กินข้าวกัน อ่าฮะทางบ้านเขาว่าไงบ้างคะตอนที่สู่ขอเขาเลยตอนนั้น
คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เอ่อประมาณสาม ประมาณสามสี่ปีแรกที่หนูคบกันมาเนี่ย
หนูก็อยากแต่งแล้วตอนนั้นอะ ถ้าจำได้ว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อ่าฮะ
หนูก็อยากแต่ง แต่ว่าก็มีปัญหากันแล้วก็ นู่นนี่นั่น แล้วก็ปัญหาบ้านเมือง
ทุกอย่างสถานการณ์นะฮะตอนปีห้าเก้าหนูไปขอน้องกวางที่มาลดีฟนะ
ไปขอแล้วปีห้าเก้านะฮะแล้วก็ พอมันก็มีเรื่องราวอะไรเข้ามานู่นนั่น
เมื่อไหร่ละเนาะ เห็นสมควรหรือยังหรือโอเคไหม อ่าฮะ
คะ ทางครอบครัวเขาอะไรเงี้ย อืม ทุกอย่าง
ทั้งทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งนู้นต้องบอกกันว่าเขารักและเมตตาเรานะครับ
ก็คือก่อนหน้านี้หนูมีปัญหาอะไรหนูอาจจะมีลงไอจงไอจีบ้างด้วยนะ
แต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งนู้นก็ขออย่างเดียวว่า
เราเป็นคนของประชาชน เรามีสื่อ
ให้ความติดตามหรือว่าหลายๆคนให้ความติดตาม
เขาก็บอกว่าถ้าทะเลาะอะไรกันขอให้เคลียร์กันอย่าไปลงสื่อ
เขาขอแค่นั้นเองเราก็รับปากเพราะว่า ก็เป็นปีแล้วที่อาจจะมีปัญหา
ระหองระแหงบ้างแต่หนูก็ไม่เคยลง ก็เคลียร์จบ
ค่ะเราบอกอะไรกับทางครอบครัวเขาบ้างไหมครับพี่โก๊ต ก็
ก็ ทุกอย่างหนูว่าไม่ต้องบอก การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ
ตลอดทั้งหกปีที่ผ่านมาหนูทำให้เขาเห็นว่าหนู รู้สึกยังไงกับกวาง
แล้วก็ รักกวางมากแค่ไหนแล้วก็คิดว่าเราจะประคับประคองกันไปได้
แอบแซวเรื่องสินสอดกันไหมคะในนั้น สินสอดเอ่อ

อะไรเงี้ยปล่อยไปก่อน เป็นทางการหรืออะไรอย่างนี้อีกไหม
อ๋อไม่มีอย่างเป็นทางการแล้วครับเดี๋ยวเจอ
ใช่ใช่เอ่ออาจจะเป็นในตั๋วหรือในที่ที่แบบจบเลย
มาฉลองสมรสอะไรที่นั่นจบเลยคืออาจจะเป็น อย่าตอนนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวขอหาก่อน
ก็คืออยากให้มันเป็นที่เดียวที่จบ กันไปเลยเพราะว่าไม่ต้องไป วันนี้ จัดที่นี่ อ่าฮะ อ่าฮะไป นู่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดที่นู่น อีกวันจัดที่นู่นมันกลายเป็นแบบ
ทุกคนต้องตามตามตามตามไม่อยากไม่อยากให้ทุกคนต้องเหนื่อยขนาดนั้น
ก็คือไปพิธีสงฆ์พิธีทางศาสนานู่นนี่นั่นแล้วก็จบฉลองวันเดียวกัน
พูดถึงว่าเรากำลังจะเริ่มชีวิตคู่อย่างเงี้ยเหรอ

เดือนธันวาได้มาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกัน
หมดฝนแล้ว แล้วก็ไม่ร้อนอะไรมากคืออยากให้ พี่ๆสื่อมวลชนที่ไป
หรือคนที่ไปญาติในงานเนี่ย คือสบายๆกัน หมายความว่าไปก็เหมือนกับว่า
ธีมก็ยังเป็น หนูว่ากะจะประมาณเดิมแหละคือไปเหมือนกับไปงานวัดอะ
มีของกินเยอะๆแล้วก็ครัวคุณต๋อยมาตั้งบูธ
แล้วก็นักพี่ๆก็ไปกินกันทั้งของคาวของหวาน แล้วก็มีอาจจะเล่นเกมเหมือนเราไปเที่ยวงานวัดนะครับ
แต่งตัวสบายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย อ่าฮะเลิกก็เลิกดีเนาะ
ตามที่เราไปดูมามัน สะดวก ใช่ครับ ใช่ครับอ่าจริงๆแล้วก็เอาเอาเอาเลิกสะดวก
หนูก็เดี๋ยวถ้าแต่งหน้าฝนเนี่ยเราจัดเป็นแบบในสวนในอะไรไม่ได้
คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าตื่นเต้นมากกับการกับการไปคุยในครั้งนี้
เพราะว่า น้องกวางเนี่ยเป็นหลานคนสุดท้องของตระกูลที่เป็นผู้หญิง
ทุกคนดูตื่นเต้นมากกับการที่แบบ พี่ๆเขาเป็นผู้ชายหมดเลย
หกเจ็ดคนเป็นผู้ชายหมดเลยเขาเป็นหลานสาวคนเดียว
น่าจะเป็นหลานสาวคนสุดท้องของตระกูล ที่จะได้แต่งงาน
ครับ ก็ แม่แม่เขาฝากอะไรเราบ้าง
ก็ฝากหลายเรื่องเพราะว่าต้องบอกกันว่า
ปัญหาที่ปัญหาที่ แม่เขากลัวหรือว่าทางด้านครอบครัวเขากลัวเนี่ยคือ
ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ นี่แหละคือปัญหาที่ที่เขาฝากว่า
แต่เราก็บอกอยู่แล้วว่าเออแม่เราไม่ได้ไม่ได้
คือกวางเป็นคนสมัยใหม่ กวางไม่ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือน
กวางไม่ได้แบบตื่นเช้ามาแล้วมานั่งทำกับข้าวแล้วให้สามีทาน
ไม่ใช่คือเป็นนางเป็นผู้หญิงทำงาน นางเป็นผู้หญิง
Working Women เพราะฉะนั้น เราต้องอธิบายตรงนี้ให้แม่เราเข้าใจ
แน่นอนแม่หนูเป็นคนหัวโบราณก็อยากจะได้ลูกสะใภ้ที่
กวาดบ้านถูบ้านพับผ้าทำกับข้าวรอผัวกลับบ้าน
ซึ่งกวางไม่ใช่ แล้ว สังคมและปัจจุบันแล้วสมัยนี้
มันก็ไม่ใช่แบบนี้เพราะฉะนั้น เราอธิบายให้แม่เราเข้าใจได้ว่า
มันต้องตามโลกให้ทันอะ อ่าฮะแล้วแม่เรา กังวลไหมเรากังวลไหม
ว่ามันจะเกิดปัญหานี้ มันมันมีความกังวลไหมทุกคนมันมีความกังวลอยู่แล้ว
ถูกป่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยเจอกันมาก่อน
ก่อนอันนี้เขาก็เคยเจอเขาก็เคยใช้ชีวิต สัมผัสพบปะเจอกันมาก่อน
แล้วก็พูดคุยทุกอย่างมัน มันก็โอเคไม่ใช่ว่าถึงขนาดแบบไปไม่ได้
หนูหนูไม่แตกแน่นอน เพราะฉะนั้นหนูมั่นใจว่า เออเฮ้ยแม่เรา
เราอธิบายให้แม่เราเข้าใจได้ แล้วแฟนเราเราก็ดูแลเขาได้
ให้อยู่ด้วยกันได้แน่นอน แม่เหรอ แม่หนูเนี่ย จะบอกว่าไม่ว่าหนู อะแล้วแม่เราอวยพรว่าอะไรอะ
รักใครเขารักด้วย เขาบอกเลยว่าเขาแม่เคยพูดกับหนูว่า
เมียหนูหรือว่าคู่ชีวิตเนี่ยหนูต้องเป็นคนเลือกเอง เพราะว่า
แม่ก็แก่แล้วเดี๋ยวแม่ก็ตาย แม่แกก็พูดอย่างเงี้ยว่า
เพราะฉะนั้นคนที่หนูเลือกหนูจะต้องเลือกเองคือจะเจ็บ
จะทุกข์จะดีใจจะสมหวังจะร้องไห้เราต้องเป็นคน
เผชิญเองไม่ใช่ว่าแม่เป็นคนเผชิญเพราะฉะนั้นแม่ก็บอกว่า
ไม่ว่าหนูเลือกใครแม่แม่รักด้วยหนูรักใครแม่ก็รักด้วย